คุณผู้ชมคะพูดถึงผู้ป่วยโควิด
นอกจากอยู่ที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลสนาม
หลายคนที่เข้าร่วมโครงการนี้แต่ก็มีเสียงสะท้อนมาเยอะนะ
ว่าอ้าวอยู่ที่บ้านก็จริงไม่เห็นได้ยา
เอาไม่เห็นได้อุปกรณ์ทางการแพทย์กลายเป็นว่าถูกลอยแพร่
ดังนั้นอยากฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์เรื่องนี้ดังเลยค่ะ
ติดตามในขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์สุภาพสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
นโยบายดีเนี่ยมันต้องขับเคลื่อนให้ได้นะครับ
ผลดีมันถึงจะบังเกิด นโยบายดีดีเนี่ย
ถ้าเอาแต่ออกนโยบายและสั่งสั่งแล้วไม่ติดตามว่าทำได้
อย่างที่แนวทางไว้หรือเปล่าเนี่ยสุดท้ายก็กลายเป็นว่า
มันดีที่นโยบายแต่อาจจะล้มเหลวในทางปฏิบัติ
ผมพูดถึงเรื่องที่คุณน้ำแข็งเกริ่นนำ
ก็คือนโยบายแนวทางให้ผู้ติดเชื้อ ที่ไม่แสดงอาการ
หรือเป็นผู้ป่วยสีเขียวให้เขากักตัวอยู่กับบ้าน
มันเริ่มมีเสียงสะท้อนมาหลายรายว่าเขา
เขาไปลงทะเบียนกักตัวอยู่กับบ้าน
แต่เขาไม่ได้รับการดูแลทั้งเรื่องยาเรื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์
รวมทั้งเรื่องเงินที่เกี่ยวกับอาหารการกิน
แล้วก็รออยู่หลายวันแล้ว
มีความรู้สึกว่าเอ๊ะอย่างนี้
ถูกทอดทิ้งให้กักตัวอยู่กับบ้าน

คือย้อนกลับไปดูแนวทางเรื่องการช่วยเหลือให้ผู้ติดเชื้อ
ที่เข้าโครงการกักตัวอยู่กับบ้านเนี่ย
ซึ่งสบคก็มอบหมายให้

ให้กอทมเป็นผู้รับผิดชอบ
ตัวช่วยของกตมที่มาขับเคลื่อนงานนี้

คือหนึ่งคลินิกชุมชนอบอุ่น

อันนี้คือคลินิกของเอกชนที่เข้าร่วมกับ

หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
เข้าร่วมในการรับ
ดูแลรักษาผู้ป่วยบัตรทอง

แทนที่จะไปออกันอยู่โรงพยาบาลตื่นตีสี่
ไปเข้าคิวรักษาบัตรทองเนี่ย

ให้คลินิกในชุมชนเนี่ย
เข้ามาร่วมกับโครงการนี้

เอาเงินของสปสชเนี่ยไปจ่ายค่ารักษา

อันนี้เพื่อแบ่งไม่ให้คนไข้บัตรทอง
่งไปสู่โรงพยาบาลต้องตื่นตี๔ตี๕อย่างที่ว่า
ทีนี้พอเกิดโครงการที่ต้องการให้คนติดเชื้อกักตัวอยู่บ้าน
คลินิกชุมชนอบอุ่นก็ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่
เป็นผู้ดูแลผู้ติดเชื้อที่ลงทะเบียนไว้
คลินิกชุมชนอบอุ่นในกอทมเนี่ยมีอยู่สองร้อยสี่แห่ง
คลินิกชุมชนอบอุ่นรับดูแลคนติดเชื้อที่กักตัวอยู่กับบ้าน
ร่วมกับอีกหน่วยงานหนึ่งคือ
ศูนย์บริการสาธารณสุขของกอทม.
ศูนย์บริการสาธารณสุขของกอทมเนี่ยมีอยู่หกสิบเก้าแห่ง
สองหน่วยงานนี้คือผู้รับผิดชอบในแนวทางปฏิบัติ
แต่ปัญหามันเกิดขึ้นอย่างที่ผมว่า
มีผู้ป่วยติดเชื้อที่ลงทะเบียนกักตัวอยู่กับบ้าน
ร้องเข้ามาไปร้องที่นั่นที่นี่
ส่งเข้ามาในไลน์ในเฟซบุ๊คว่า
ระบบการดูแลเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่บอกไว้นะครับ
คือหลายบ้านหลายคนไม่ได้รับการดูแลเลย
ทั้งเรื่องยาที่แจกอุปกรณ์ที่จะให้อาหารการกิน
ถามว่าใครคือผู้รับผิดชอบโครงการนี้ครับ
ถ้าตอบโดยภาพรวมก็คือนายกรัฐมนตรีนั่นแหละ

ค ของกอทมด้วยเป็นผู้อำนวยการสบคชุดใหญ่ด้วย

คนสำคัญก็คือผู้ว่ากอทม.
ซึ่งน่าจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ไปเต็ม

ควรจะเร่งแก้หน้างานกันตรงนั้นเถอะครับเพราะว่า
เราจะปล่อยให้คนที่เขาติดเชื้อ ที่เขาไปลงทะเบียน กักตัวอยู่กับบ้าน ถูกทอดทิ้งเนี่ยไม่ได้
เพราะถ้าติดเชื้อแล้วไม่ได้ยาไอ้ที่ไอ้ที่หายหายที่ที่ติดแล้วหายไปก็ดี
แต่ถ้าติดเชื้อแล้วมีอาการ พอมีอาการจากเป็นผู้ป่วยสีเขียว เดี๋ยวก็จะลามไปถึงเป็นผู้ป่วยสีเหลือง
แล้วจะไปถึงผู้ป่วยสีแดงเดี๋ยวก็จะได้ตายคาบ้านกันอีก
อันนี้ถ้าดูตัวเลขคนติดเชื้อที่ลงทะเบียนเป็นผู้กักตัวอยู่กับบ้านเนี่ย
ตัวเลขที่แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์แถลงวันก่อนเนี่ย ร่วมแสนแล้วครับ
ถ้ามาถึงวันนี้ก็น่าจะแสนกว่าแล้ว
ก็เข้าใจแล้วครับว่าตัวเลขมันมากขนาดนี้เนี่ย คนที่
ตัดสินใจดึงคนเหล่านี้มัน ตัวเลขเหล่านี้ มันมีปัญหาแน่เอากันไม่อยู่เอากันไม่ทัน
แต่ว่าเมื่อสบค ตัดสินใจเอาคนเหล่านี้ ออกมาไม่ให้เขารุมกันไปแย่งเตียงในโรงพยาบาล
ก็ต้องระดมกำลังกันดูแลเขาให้ได้
เพราะคนเหล่านี้คือคนที่เขายอมเชื่อฟังและปฏิบัติตาม
เพื่อให้การบริหารเตียงในโรงพยาบาลเนี่ยได้หมุนเตียงได้
ได้ถ่ายเทได้ได้รองรับผู้ป่วยสีเหลืองสีแดงได้มากขึ้น
ถือว่าเขาเสียสละนะครับเขาก็มาอยู่กับบ้าน
หวังว่าประเด็นนี้คงจะได้รับการแก้ไขครับ
ส่วนประเด็นที่สังคมเรียกร้องให้ช่วยกันมานานแล้วเรื่อง
เซฟบุคลากรทางการแพทย์ หรือบุคลากรด่านหน้า
ดูตัวเลข ในสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นข่าวดีครับ
เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขเขาได้ตะลุยเดินหน้าฉีดวัคซีนไฟเซอร์
เป็นวัคซีนเข็มสามเป็นบูสเตอร์ เขาทำกันอย่างจริงจังมาก
ได้รู้จากคุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวรรองอธิบดีกรมควบคุมโรค
ท่านบอกว่าตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดสิงหามาสี่วันเนี่ย
ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้บุคลากรทางการแพทย์ไปแล้ว ห้าหมื่นเจ็ดพัน โดส
แล้วก็จะทยอยฉีดต่อเนื่องอย่างรวดเร็วต่อไป
เพราะว่าตอนนี้หมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องเขารออยู่ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีที่ประชาชนอยากได้ยิน
เพราะว่าคนไทยยามนี้นอกจากเขาจะห่วงตัวเองแล้วเนี่ย
ห่วงครอบครัวตัวเองแล้วสิ่งที่เขาห่วงคือ
เขาห่วงบุคลากรทางการแพทย์ในทุกหน้าที่
เพราะรู้นี่ครับว่าถ้าบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อ
ผลกระทบจะตามมาเป็นวงกว้าง
นอกจากจะสลดใจเห็นใจบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดเชื้อแล้ว
เรายังรู้อีกว่า ปัญหาที่ตามมาคือ
เมื่อบุคลากรทางการแพทย์ต้องหยุดปฏิบัติงาน
เพื่อเก็บตัวมันก็จะส่งผลต่อหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ที่เหลืออยู่มากมายแค่ไหน
เราจึงได้เห็นภาพพยาบาลล้มทั้งยืนเป็นข่าวโทรทัศน์ไงครับ
อันนี้เป็นสัญญาณว่า มันเกิน เกินที่จะรับมือไหว
แล้วไหนตอนหลังก็มีคนจากกรุงเทพ ไปรักษา อยู่ในต่างจังหวัดก็อีกเยอะ
แต่ว่าอยากให้เร่งพิจารณาควบคู่กันไปคือการฉีดวัคซีนไฟเซอร์
ที่ให้บุคลากรทางการแพทย์ในต่างจังหวัด
ตอนนี้เขาก็รอกันอยู่เยอะนะครับ
ด่านหน้าทวงไฟเซอร์ได้น้อย
แล้วที่ไหนบ้างท่านลองดูหัวข่าวผ่านผ่าน
แพทย์วังสะพุงขอใช้ไฟเซอร์
โคราชเร่งไฟเซอร์ด่านหน้า
โรงพยาบาลขอนแก่นขอไฟเซอร์เพิ่ม
แม้กระทั่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้กรุงเทพที่สุดนี่
ได้จัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ไม่ครบจำนวนบุคลากร
ไม่รู้จะตอบคนที่ไม่ได้ว่ายังไง
อันนี้ก็หวังว่าเสียงเรียกร้องจากบุคลากรทางการแพทย์
ในต่างจังหวัดจะได้รับการตอบ

อย่าลืมนะครับว่าวันนี้เนี่ย
คนติดเชื้อจากกทมปริมณฑล เริ่มที่จะเข้าโครงการกลับไปรักษาตัวที่บ้านต่างจังหวัดมากขึ้น
แล้วอย่าลืมว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อในต่างจังหวัด
ก็เพิ่มสูงขึ้นมาเรื่อย
เราจะผลักผู้ติดเชื้อ
ให้ไปยัดใส่มือบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลต่างจังหวัด
เราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดครับ
อันนี้ก็หวังว่าคงจะได้รับการตอบสนองโดยเร็วจากสบคและกระทรวงสาธารณสุขครับ

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ เราก็ข